ช่วงนี้นะคะมีฝนตกลงมาชุกในหลายพื้นที่นะคะ
แล้วก็จะมีบรรดาสัตว์เลื้อยคลานต่างนะคะ
เดินเข้ามาในบ้านนะคะปกติแล้วเจ้าของบ้านก็จะตื่นตกใจ
แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะเขาบอกว่าเจ้าของบ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ
ไม่ได้ตื่นตกใจเลยนะคะที่จะต้องเห็นเจ้าตัวเงินตัวทอง
พยายามที่จะปีนเข้าบ้านของตัวเองเพราะว่าบอกว่าเป็นเรื่องปกติ

แล้วค่ะส่วนที่จังหวัดสตูนนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ก็จับงูเหลือมแล้วก็งูจงอางได้เป็นจำนวนมากนะคะ
หลังจากที่ช่วงนี้ฝนตกชุกอากาศเย็นทำให้สัตว์เลื้อยคลานชุกชุมค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิดอกโดนในอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนค่ะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่
วิ่งไล่ตัวเงินตัวทองและเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน
ไปตรวจสอบก็พบนะคะว่างูจงอางยาว สี่ เมตร น้ำหนัก สิบ กิโลกรัมค่ะ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์เข้าจับและนำมาไว้ในกรงภายในมูลนิธิ
ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นงูเหลือมความยาวสี่เมตรนะคะ
น้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมเจ้าหน้าที่จับได้
ขณะที่พยายามเข้าไปขโมยกินไก่ของชาวบ้านค่ะ
นอกจากนี้ตลอดสองเดือนที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่เผยว่าสามารถจับงูจงอางได้
เดือนละไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ตัว
โดยทั้งสองตัวนี้เตรียมส่งมอบให้กับวรรณอุทยาน
หนองน้ำปลักพระยาและเขาระยาบังสา
ไปดูแลก่อนนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ส่วนที่จังหวัดหนองคายเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ใช้เวลาสิบนาทีค่ะช่วยกันจับตัวเงินตัวทอง

เอกประสงค์กองปัญญาอยู่ในตำบล

คาดว่าตัวเงินตัวทองน่าจะเข้ามาขโมยกินกบ
เจ้าหน้าที่จึงจับส่งให้ด่านตรวจสัตว์ป่า
น้องคายก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับ
บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในตำบลบางปูใหม่อำเภอเมือง
โดยในภาพค่ะนายอัธนัยไทยยืนวงเจ้าของบ้าน
พยายามจับตัวเงินตัวทองด้วยการใช้เชือกผูกที่หางนะคะ
นายอัธนัยเปิดเผยว่าตัวนี้ชอบบุกเข้าบ้านเป็นประจำ
คาดว่าน่าจะอาศัยอยู่ใต้โพรงซึ่งอยู่ใต้ถุนบ้านของตัวเอง
แต่ว่าก็ไม่เคยไล่ไปไหนและที่ผ่านมาเคยพบตัวใหญ่กว่านี้มาก่อนด้วย
เขาบอกว่าตัวนี้ถือว่าธรรมดามากชอบขึ้นมานอนอาบแดดนะคะ
โดยนายอัธนัยบอกว่าไม่กลัวตัวเงินตัวทองที่พบนะคะ
แต่ถ้าให้เข้าไปใกล้ก็คงไม่กล้าค่ะ
แต่ก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ทำร้ายแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันค่ะ